ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
นอนเฝ้าวัวควายอยู่ในกระท่อมค่ะถูกคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธมีดแทงจนเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่ามีคนเขาเห็นเหตุการณ์ก่อนที่คนนี้เขาจะเสียชีวิต
เหมือนเขาไปนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนแล้วก็เป็นคนถือมีดไล่แทงคนอื่น
คนอื่นเนี่ยแยกย้ายกันหลบหนีสุดท้ายตัวเองถูกพบว่าถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพนฮายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
นี่คือกระท่อมปลายนานะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
นายสันติกูลสะอายุสามสิบห้าปีคนนี้เนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนค่ะ
สภาพศพมือขวาก่ายหน้าผากอยู่ข้างลำตัวมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่
ตามตัวมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่สดือแผลหนึ่งใต้สดืออีกแผลหนึ่ง
เลือดเนี่ยเปื้อนที่นอนเต็มเลยนะคะแล้วก็มีซองยาโรงพยาบาลศรีสเกต
เป็นยาหลายอย่างเลยเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายสันติกูลผู้ตายเนี่ยนะคะเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ญาติก็เลยให้ไปนอนเฝ้าวัวเฝ้าควายเฝ้าสัตว์เลี้ยงที่ผูกไว้ใกล้กับกระท่อม
แต่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเห็นนายสันติกูลผู้ตายเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนหน้ากระท่อม
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงผู้ตายถือมีดปอกผลไม้
วิ่งไล่แทงเพื่อนจนเพื่อนวิ่งหนีแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ว่าสุดท้ายนายสันติกูลคนนี้กลับถูกแทงเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในกระท่อมอะค่ะ ครับ
พนักงานสอบสวนสพนฮายเตรียมเรียกเพื่อนของผู้ตายที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
มาสอบปากคำส่วนศพก็ต้องส่งไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลศรีสเกต
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตญาติญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป